นี้เป็นวันแรกนะครับที่มาเลเซียเริ่มบังคับใช้กฎหมายความมั่นคง
ซึ่งผลักดันโดยนายนาจิปราศักดิ์นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ท่ามกลางความกังวลจากหลายฝ่าย
ว่านายนาจิปอาจจะใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับนี้
สกัดกลุ่มต่อต้านทางการเมืองที่ออกมาเรียกร้อง
ให้เขาลาออกจากตำแหน่งจากกรณีความไม่ชอบมาภากล
โดยนายจนาจิ๊บให้เหตุผลถึงการนำกฎหมายความมั่นคง
ฉบับใหม่มาบังคับใช้นะครับว่า
เพื่อรักษาความปลอดภัยของชาวมาเลเซีย

โดยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่งจะเกิดเหตุคนร้าย
ปาระเบิดใส่ไนท์คลับนอกกรุงกัวลาลัมเปอร์
และเป็นครั้งแรกที่ตำรวจยอมรับว่ามีความเชื่อมโยง

แต่การที่กฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี

หรือออกกฎอายการศึกในพื้นที่ใดก็ได้
ที่เชื่อว่ามีความเสี่ยงถูกคุกคามด้านความมั่นคง
ก็ทำให้กลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่ม
แสดงความกังวลนะครับว่ารัฐบาล
ใช้โอกาสนี้สกัดพลังต่อต้านทางการเมือง
โดยคณะทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
แสดงความกังวลว่ากฎหมายนี้อาจละเมิดสิทธิมนุษยชน
รวมไปถึงกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ทำให้รัฐบาลมาเลเซียลุแก่อำนาจ
โดยในตอนนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนายนาจิป
กำลังเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเงินจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
ซึ่งเงินก้อนดังกล่าวถูกนำไปซื้อทรัพย์สินโดยกลุ่มคนที่มีความใกล้ชิดกับนายนาจิป
ขณะเดียวกันรายงานของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐยังกล่าวถึงความทุจริตเชื่อมโยงไปยังนามแฝง
ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะหมายถึงนายนาจิบราซัก